มาดูเรื่องทำให้ชาวเน็ตเขาขนลุกขนพอง
แล้วก็บางคนถึงขั้นบอกว่ารมเสีย
เพราะคนที่โพสต์ค่ะคุณผู้ชมเขาใช้ชื่อ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะโดยสารกับนี่นะ

สายการบินแห่งชาติรักคุณเท่าฟ้า
ช่วยรักเท่าฟ้าและช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย
เนี่ยคุณชาวเน็ตเขาเอาภาพนี้แหละมาโพสต์

ฝุ่นเกาะภายในห้องโดยสารเหนือ

นี่หรือสายการบินที่บอกว่าเป็นสายการบินแห่งชาติรักคุณเท่าฟ้า

ภาพดังกล่าวถูกแชร์เมื่อเมื่อวานวันที่สามพฤศจิกายน
ทันทีที่ภาพนี้หลุดออกมาปุ๊บ
ชาวเน็ตนิ้วล็อกเลยค่ะ
รีทวิตกันรัวเลยนะคะภายในวันเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดรีทวิตไปแล้วเกือบสามหมื่นครั้งคุณ

แล้วมีคนนะมาตั้งคำถามมีคนมาตอบกลับเป็นจำนวนมาก

เอ๊ะไอ้ที่เห็นนี่มันคือฝุ่นหรือเชื้อรากันแน่

คือบางคนบอกว่าเฮ้ยขนลุกมันดูสกระปกมาก
บางคนบอกว่ามันดูช่างไม่ต่างกับสายการบินแห่งชาติเลย
ทำไมมันสกกระปรกไม่ต่างจากรถทัวร์หรือรถเมย์เอาซะเลย
แล้วบางคนค่ะคุณผู้ชมมีการแชร์ประสบการณ์มา
ล้อเลียนมาคล้ายลักษณะเดียวกันเลย
บอกว่าเธอเป็นคนที่แพ้ฝุ่นมาก
เมื่อเร็วนี้เธอนั่งเครื่องบินของสายการบินไทย
มีอาการคันหน้าคันตัวคันคอคันจมูกแต่ไม่ได้คันหู
ตลอดการเดินทางพอเดินทางกลับถึงประเทศไทย
เธอมีอาการคือเป็นผดเป็นผื่นเป็นสิว
ขึ้นมาตามตัวและตามหน้าเธอเชื่ออย่างสนิทใจว่า
เครื่องบินที่เธอโดยสารลำนี้นี่แหละ
ที่ทำให้เธอมีอาการเหล่านี้เพราะฝุ่นมันเยอะจริง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดสายการบินไทย
ยังไม่มีทีท่ายังไม่มีการแถลงการออกมานะคะ
สอบถามไปยังแอคเคาน์ต้นทาง
สอบถามว่าคุณนั่งไฟล์ทไหนจากไหนไปไหนวันเดินทางเป็นยังไง
แล้วสั้นขอโทษ
ขอโทษขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ได้แถลงเนอะ นี่ยังไม่แถลงเลย
ไม่ได้ออกแถลงการอะไรเลยเดี๋ยวรอฟังนะคะ